ต่อกันที่หนุ่มมาร์คจุธาวุฒิของเรากันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดนี่โดนลุงรงจีบ
ไม่ได้จีบไปเป็นแฟนนะจ๊ะ จีบไปเล่นหนังจ้ะเป็นหนังแนวแบบ comedy เล็ก ไปไหนอะ
เรื่องชัยหน้าทาวชาที่พี่แจ๊คไปวันก่อนนั่นแหละ
งานนี้ค่ะหนุ่มมาร์คเนี่ยหนุ่มมาร์คเนี่ยเขายิ้มแป้นเลยนะบอกว่าจริงผมก็เป็นสายฮาอยู่แล้วชอบมากเลย
ยิ่งได้เข้าฉากกับพี่นุ้ยพี่จิ้มชวนชื่นอย่างนี้สบายหายห่วง
ส่วนตลกในดวงใจที่มาร์ทยกให้เป็นไอดอลคือใครรู้ไหม

ตูนบริบักษ์ตั๊กบริบูรณ์เอาเราไปฟังหน่อยค่ะ
ได้ดูพี่เขาแทบจะทุกคนอยู่แล้วทุกมุกจำได้หมด
มีใครเป็นปรมาจารย์ในใจเราไหมเอ่ย?

เขาจะแบบพลังเยอะอะทางของพี่ตั๊กเขาจะแบบทางแบบใส่พลังอะแล้วก็เออเราก็แบบเอออยู่กับเขาแบบสนุกดีแล้ว
ให้โคฟเป็นพี่ตั๊กสักหน่อยได้ไหมคะ

รอแบบนอนอิ่มก่อนเดี๋ยวจะเป็นพี่ตั๊กให้

ฉันรู้ว่าทำไมมาร์ชชอบพี่ตั๊ก

คุณผู้ชมค่ะส่วนเรื่องหัวใจของหนุ่มมาร์ทเนี่ย

เพราะว่าแฟนสาวเนี่ยเรียนด้านการรักษาภูมิแพ้
ซึ่งตัวหนุ่มมาร์ทเองเขาก็เป็นภูมิแพ้ซะด้วย
ไม่รู้ว่าแพ้รักหรือแพ้อะไรนะคะ
เวลาแต่ว่าก็ค่อยเป็นค่อยไปอยู่มันก็เรียนรู้กันไปครับยังใช้เวลาแล้วเขาก็ยังยังเรียนอยู่เลย ตอนนี้อยู่ปีปีที่
ดแล้วแต่หมอเขาเรียนกันเป็นสิบปีไง ตอนนี้เรียนเฉพาะทางอายุรกรรมครับแล้วเขาก็ เรียนด้านไหนพี่ควรถาม
เดี๋ยวจะไปต่อต่อด้านเฉพาะทางภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ผมเป็นภูมิแพ้ด้วยเดี๋ยวจะได้หายเป็นปลิดทิ้ง ค่ะเราก็จะปลอดภัยเนาะชีวิต โอ้ยมีคุณหมอดูแลทั้ง หัวใจและร่างกายขนาดนี้สบายใจหายห่วงได้เลยนะจ๊ะ ค่ะ